ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
หลายคนเนี่ยอดใจรอลุ้นกัน
เพราะว่าล่าสุดนายกเรียกประชุมสอบคอชุดใหญ่แล้ว

เพราะว่าแนวโน้มเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นในบ้านเรา
วันนี้เราพบผู้ป่วยใหม่๑๔๒คน

สถานการณ์โควิดสิบเก้าบ้านเราอาการมันยังทรงอยู่

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคก็แถลง
สถานการณ์โควิดสิบเก้าประจำวันนะคะ
วันนี้เราเจอผู้ป่วยใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบสองราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า รายแล้วนะคะ
ซึ่งในผู้ป่วยใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รายหนึ่งในนั้นยังไม่รวมดีเจมะตูมด้วยนะคะ
ก็น่าจะต้องไปรวมกับยอดผู้ติดเชื้อวันพรุ่งนี้
สำหรับวันนี้ค่ะเป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังและบริการ แปดสิบแปด ราย
การค้นหาเชิงรุกในชุมชน สามสิบเจ็ด ราย
จากต่างประเทศและสถานกักกันโรค สิบเจ็ด รายนะคะ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าตอนนี้กำลังติดตามแนวโน้มการติดเชื้ออย่างต่อเนื่องว่าจะเป็นยังไง
ภาพรวมตอนนี้ก็ถือว่ายังทรงค่ะยังวางใจไม่ได้
ซึ่งชุดข้อมูลเหล่านี้จะนำมาสู่การ
ออกแบบพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมพื้นที่เสี่ยง
จะได้มานั่งวางแผนกันใหม่อีกรอบหนึ่งก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีจะเรียกประชุมสบคชุดใหญ่ก่อนสิ้นเดือนมกราคมนี้
เพื่อประเมินสถานการณ์ดูว่าจะมีการผ่อนคลายหรือเข้มข้นมาตรการไหนเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ
ส่วนความคืบหน้าผู้ว่าสมุทรสาครขอกำลังใจเยอะหน่อยนะคะ
นายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
หลังจากที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วก็เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชเนี่ย
ล่าสุดนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ
เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ผู้ว่าปูยังมีอาการอักเสบของปอดอยู่
ต้องให้ยาปฏิชีวนะแต่น่าจะคุมเชื้อได้เพราะยังไม่พบว่ากระจายไปส่วนอื่น
ตอนนี้ให้ยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ให้ยานอนหลับ
ลดการต้านการใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่นะคะ
ก็การใช้ยาเนี่ยทำให้ลำไส้ทำงานช้า
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการเติมอาหารทางเส้นเลือดด้วย
ส่วนเรื่องอื่นปกติดีนะคะชีพจรดีความดันโลหิตดี
ไม่จำเป็นต้องให้ยาช่วยความดันหรือยากระตุ้นหัวใจ
ทีนี้สิ่งที่ต้องติดตามต่อจากนี้คืออะไร
เรื่องของปอดกับการติดเชื้อค่ะ
หลังจากจัดการเชื้อในปอดได้แล้วเนี่ย
ต้องประเมินเนื้อปอดที่ยังเหลืออยู่
ว่ามันเหลือเพียงพอที่จะทำงานได้เอง

เพราะฉะนั้นต้องประเมินนะคะว่าเนื้อปอดของผู้ว่าเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่
เพียงพอกับการหายใจเองหรือเปล่า
แล้วก็จะต้องวางแผนในการรักษาต่อไปด้วยค่ะ

ส่วนที่คุณอรัชพรพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการที่ที่ประชุมสบค.
จะต้องมีการประเมินนี่มีข่าวมาล่าสุดนะ
เอาเฉพาะของกรุงเทพมหานครนะคะ
บอกว่ามีการผ่อนปลนให้กลับมาเปิดได้อีกครั้ง
สถานสิบสามสถานที่แต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวติดตามมีแน่นอนในไทยรัฐนิวส์โชว์

สปา นวดแผนไทย ร้านเกมฟิตเนส สนามพระเครื่องโรงยิมค่ายมวย

ใช่ เอาเดี๋ยวฟังรายละเอียดเอาแต่ว่าเน้นย้ำเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ ดิฉันรอเลยเนี่ย